ส่วนอีกหนึ่งคดีของคนในวงการเพลงลูกทุ่งเมื่อช่วงสาย
นายจิตชัยพวังคามหรือว่าหยกลูกหยี
อดีตผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง

ได้เข้าแจ้งความที่สอนอสายไหม
ให้ดำเนินคดีกับนายอาทิตย์พิมศาล

นักร้องค่ายเพลงแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ

และบุคคลที่แชร์ข้อความรวม สิบเอ็ด คน
ในข้อหามินประมาทและผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
โดยเจ้าตัวเล่าว่าได้ทำสัญญา
รับจ้างทำเพลงจากนายอาทิตย์รวมกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน บาท

โดยระบุว่าญาติป่วยจึงขอโอนเงินคืนให้ สองหมื่นห้าพัน บาท
และสัญญาตกลงว่าจ้างทำเพลง
แต่ต่อมาค่ะกลับถูกกล่าวหาว่าไม่มีความคืบหน้าในการทำเพลง
ทั้งที่จริงทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แถมยังถูกคู่กรณีแจ้งความด้วย
ตัวเองทำงานมากว่า ยี่สิบ ปีในวงการนี้

และเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง

เชื่อว่าตัวเองถูกรังแก่และดิสเครดิตนั่นเองนะคะ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของการดิสเครดิตเนี่ย
คนที่มีชื่อเสียงมักจะโดนบ่อย
โดยเฉพาะกลุ่มคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงแบบนี้นะคะ
คนที่ไม่หวังดีเนี่ยก็พยายามที่จะมาดิสเครดิต

อย่างกระแตอาสยามเนี่ยถูกนำเอาชื่อเอาภาพ
แอบอ้างในการขายผลิตภัณฑ์โดยที่เจ้าของเขาไม่ยินยอม
ถูกต้องซึ่งเธอบอกแล้วว่าเธอมีการว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะ
แต่ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าแจ้งความซะ

เดี๋ยวรอดูว่าจะเจรจากลายเกลี่ยกันได้หรือเปล่า